ที่ถูกแม่แท้ทำร้ายร่างกาย

คือก่อนหน้านี้ก็อยู่กับแม่แม่แท้นี่แหละ

แม่ติดต่อกลับไปที่พ่อแท้ของน้องฟาสบอกน้องฟาสป่วยขอเงินรักษาสักแสน
พ่อก็พร้อมจะให้แต่ถามว่าน้องป่วยอยู่ไหนรักษาที่ไหนขอไปเยี่ยมได้ไหม
แม่ก็บ่ายเบียงตลอดไม่ยอมให้ไป
พ่อเขาก็สืบจนรู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็มาเห็นอาการลูกของตัวเองโอ้โห
แผลเต็มตัวดูเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
แต่แม่ตอนแรกก็อ้างว่าน้องล้มก็เลยเลือดคั่ง
ไปไปมาเจ้าหน้าที่เค้นสอบแม่แม่ยอมรับว่าแม่ทำร้ายร่างกายลูกจริง
ทีนี้ค่ะพ่อของน้องฟาสนะคะในแฟรงค์วัยยี่สิบสาม
ไปที่สำนักงานกระทรวงยุติธรรมไปขอความเป็นธรรมให้กับน้องฟาส
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินรับหนังสือด้วยตัวเองเลยนะคะ
คุณย่าของน้องฟาสเนี่ยร้องไห้เลย เพราะกลัวว่าจะเอาผิด ครับ
กับแม่ของน้องฟาสไม่ได้ แล้วก็เขาเชื่อว่าไม่ใช่แค่แม่
ที่รับว่าทำร้ายร่างกายน้องฟาส แต่แฟนใหม่ของแม่
ที่เป็นพ่อเลี้ยงอะเกี่ยวด้วยไหมอยากจะเอาให้ชัวร์ว่าเกี่ยวด้วยไหม
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมเพราะทางฝั่งพ่อเขาเชื่อว่า
พ่อเลี้ยงจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เพราะเขาก็ยอมรับว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
ตอนที่แม่ทำร้ายลูกแต่ทำไมอยู่ในเหตุการณ์ไม่ห้ามไม่ช่วยไม่อะไร

ที่สำคัญก็คือตัวแม่เด็กเนี่ยบอกว่าเธอตีลูกคนเดียว
บอกว่าสามีใหม่เธอไม่ได้ตีเลย ตำรวจก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับพ่อเลี้ยงเด็ก ค่ะ

พ่อของน้องฟาสบอกกับนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวแม่ของน้องฟาสที่เป็นอดีตภรรยาเนี่ยนะ
ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็จริงแต่ตัวสามีใหม่ไม่ได้ถูกจับไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาด้วย
ทีนี้เขาก็กลัวกลัวว่าทางครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
เมื่อวานนี้ค่ะตัว สามีใหม่ ของแม่น้องฟ้าสนะที่อ้างว่าก็ห้ามแล้ว
ห้ามไม่ให้ตานที่เป็นแม่เด็กทำร้ายลูกแล้วแต่แม่เด็กไม่ฟัง
แฟรงค์พ่อเด็กบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อยากให้ตำรวจตรวจสอบให้ละเอียดกว่านี้
เพราะลำพังตานคนเดียวลำพังแม่เด็กคนเดียวลูกคงไม่สาหัสขนาดนี้
เพราะดูบาดแผลตามตัวลูกแล้วโอ้โหเต็มตัวไปหมด
ตอนนี้น้องฟาสยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจยังต้องให้อาหารทางสายยาง
พ่อเด็กก็เลยบอกว่าก็วันหนึ่งกรรมคงจะตามสนองคนที่ทำมาแหละ
ยางฟาดน้องแต่นะตอนนี้คุณออกมาเดินลอยหน้าลอยตาในสังคม
แบบนี้ได้ยังไง เขาเปลี่ยนคำพูดที่ เขาเปลี่ยนคำพูดอีกแล้วว่า

ใช่ตีไปสามทีเพื่อสั่งสอนเพราะน้องอึบนที่นอน
เอาไปทำไมเลี้ยงดูไม่ได้ทำไมไม่คืนค่ะคืนดิ
ตอนนี้ถ้าน้องหายดีก็อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลย
ย่ามารับกับพ่อแฟงมารับหนูแล้ว
ให้รีบตื่นนะย่ามาทำเพื่อหนูแล้วลูก
กลับมานะย่าพูดค่ะ
ไปรูปหัวแล้วเหมือนสัญญาณเนอะ
น้ำตาไหลทั้งสองข้างนะคะยายก็
ย่ารู้ มันทรมานนะคะเห็นหลานอย่าง
น้ำตาเขาไหล

ใช่ครับก็ตัวพ่อเลี้ยงอะ

ไม่ได้ตีอะไรกันเลยนะตานู่นตาเป็นคนตี
แม่เด็กนะคะเป็นแม่ของน้องฟาสเนี่ย โมโหง่ายอารมณ์รุนแรงก็อาจจะเกิดจากขาดความอบอุ่น
คือตาเองก็แยกทางกับภรรยาตอนที่ลูกอายุสองขวบ
เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ยอมรับว่าเคยลงโทษ
เคยตีลูกบ้างแต่ตีด้วยมือเปล่านะ
ส่วนตัวลูกสาวเองก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำร้ายน้องฟาส
ไปอยู่กินกับสามีใหม่ซึ่งอายุห่างกันเป็นสิบปี
กลายเป็นว่าน้องฟาสมีแผลตามตัวแล้วก็เจ็บแบบเนี้ย
เคยถามลูกสาวนะว่าสามีใหม่คนนี้ทำงานอะไร
ทำงานทำการอะไรไม่เห็นเคยออกไปทำมาหากิน
แต่ลูกสาวตอบพ่อว่าฝ่ายชายเขาเป็นวิศวกร
ทำธุรกิจมีเงินเป็นร้อยล้าน
กำลังจะซื้อรถตู้อีกหลายคัน
พ่อบอกว่าเคยเตือนลูกสาวไปแล้วบอกโอ้โหเชื่อเหรอแบบนี้
อย่าไปเชื่อเลย แต่ลูกสาวไม่ฟังค่ะ อืม
ที่บ้านเนี่ยนะคะตัวลูกสาวกับตัวสามีใหม่
เขาก็อยู่บ้านเดียวกันแต่กลายเป็นว่าคือเหมือนกับ
ข้าวของมันรกกระจัดกระจายรองเท้าน้องฟาสก็ไปกอง
รวมอยู่กับของใช้อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสภาพนะคะ
คือตาบอกมันย้อนแย้งกับสิ่งที่แฟนใหม่ของลูกบอก
ใช่ ว่ารวย อืมเนี่ยสภาพบ้านนะคะ ว่ารวยเหลือเกิน ครับ
คือตัวแม่ของน้องฟาสอ้างว่าน้องฟาสเนี่ย
อุจจาระไปทั่วบ้าน ทำผ้าห่มเลอะ ก็เลยเอาไปกองไว้ อืม
แล้วก็ทำโทษน้องฟาสลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะสภาพบ้าน
แม่เด็กบอกว่าตี เป็นรอยเลยเนี่ยตี
แต่ที่อาการหนักโคม่าเนี่ยลูกเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำเอง

ไม่เคยพูดความจริงเลยมีแต่พูดเฟ้อฝันเขารวยว่าเขาเนี่ย ทำธุรกิจ มีเงินร้อยกว่าล้าน
พี่ชายแม่อยู่ประเทศอังกฤษก็จะรับตานมาอยู่อังกฤษ
ปานก็มีความหวังความฝัน ครับ
เนี้ยเชื่อต่อหมดทุกเรื่องเลยอืม
ต่อจะพูดอะไรเชื่อหมดแม้แต่เราบอกให้เลิกยังวิ่งหนีตามต่อเลยผมดูแล้วแรงน้ำหนักอะน่า
เป็นน้ำหนักผู้ชายมากกว่าถ้าตีหักเพราะตาน เพราะตานแรงไม่เยอะขนาดนั้นอ่อนแอเอางี้ดีกว่า ผมเห็นเดินก็จะล้มแล้วจะมา นั่งตีฟาดหักเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ทีนี้ค่ะณตอนนี้ก็แม่ของน้องฟาสถูกแจ้งข้อหานะคะ
เพราะว่าแม่เขายอมรับว่าทำร้ายลูกจริงแต่ทำคนเดียว
แต่ประเด็นคือตอนนี้ต้องขยายผลว่าสามีใหม่มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
โยงไปแจ้งข้อหาด้วยได้ไหมนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านด้วยนะคะแต่ไม่มีใครอยู่
เพื่อนบ้านก็บอกว่าก็ตั้งแต่มีเรื่องมีราวมีข่าวนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้เลย
ก็หายตัวไปเลยนะฮะส่วนตัวของแม่เด็กเนี่ยก็ถูกฝากขังไปแล้ว

ยังไม่มีใครไปประกันตัวอืมเพราะตัวแฟนใหม่เนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเงินมาประกันตัว ตั้งแต่เมื่อวานก็หายไปเลยฮะ แล้วก็หายไปเลย